มาดูเรื่องเกี่ยวกับแฟนของแดงลิเวอร์พูลกันหน่อยหนึ่งสัปดาห์แล้วนะ
ที่ผ่านไปที่ดีใจกัน
แชร์ว่าถ้าเป็นเจ้าของร้านเขาก็จะบอกว่าร้านนี้ทานฟรี
วันนี้อะไรก็ว่าไปมาทานฟรีอะไรก็ว่าไป
แต่ล่าสุดนี่คือโพสต์ของแฟนบอลลิเวอร์พูล
ถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์ผมจะบวชพระให้สักห้าพันศา

สรุปเขาจริงจังจริงนะคะผู้ชายคนนี้

การเอาชนะสเปอร์ในนัดชิงสองประตูต่อศูนย์
เขาบอกว่าขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กหงคำไหนคำนั้นนะ

เมื่อวานนี้คนที่เขาโพสต์เรื่องราวนี้
เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดธรรมมงคลซอยสุขุมวิทร้อยเอ็ด
พร้อมเขียนข้อความแบบนี้นะคะ
วันที่ สิบสอง พฤษภาคม ขณะที่ลิเวอร์พูลมีลุ้น สอง แชมป์
ผมได้อธิษฐานไว้ถ้าหากได้มาสักหนึ่งแชมป์
ผมจะบวชยาวสักห้าพันศาวงเล็บปี
อย่างนั้นก็ตามแต่เหตุผลที่บวชครั้งนี้มันประจวบเหมาะหลายอย่าง
ไม่ใช่เฉพาะเกี่ยวกับลิเวอร์พูลอย่างเดียว
ที่กล่าวมาข้างต้นเป็นเหตุผลเล็กเหตุผลหนึ่ง
ทั้งผมเองก็อยู่ในวัยเบนเจอร์เพศ
ทางบ้านอยากให้บวชและทดแทนคุณพ่อคุณแม่
อยากศึกษาธรรมะห้าพันศาจึงไม่ใช่อะไรที่ลำบากเลย
ท่านใดที่มีโอกาสมาแถวนี้แวะวามไหว้พระทำสมาธิมาทำบุญกันนะ
วัดธรรมมงคลนะคะเป็นวัดของหลวงพ่อวิริยัง
คุณห้าภาษาห้าปีเขาอายุเบนเจอร์เพศยี่สิบห้า
ก็ศึกตอนสามสิบ สามสิบนะฮะโอ้โห ยาวๆกันไป ศึกษาธรรมะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะมีแฟนบอลท่านหนึ่งเป็นเจ้าภาพงานบวชให้
แล้วก็มีหลายท่านส่งเหรียญโปรทานมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ก็อนุโมทนาอีกครั้งนะคะสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลท่านนี้
รวมทั้งท่านอื่นที่ร่วมในงานอุป
ให้นักเตะลิเวอร์พูลเขารู้จังเลยว่ามีคนไทยคนหนึ่งทำให้เขาขนาดนี้
ต้องเมลไปบอกเขานะให้เขาอนุโมทนาบุญไม่งั้นเขาไม่ได้